หลายคนจับตามองเรื่องทริปยุโรปกับไฮโซโพก
สถานะของเขาตอนนี้มันยังไงก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
ต้องไปฟังจากแม่อ้ำอีกทีว่าสถานะของเขาเนี่ย
เป็นแฟนเป็นเพื่อนเป็นอะไรยังไง
เพราะดูเหมือนว่ามันกลับมาหวานชื่นกันอีกรอบหนึ่งนะ
เพราะว่าล่าสุดเนี่ยเจอแม่อ้ำในงานเปิดตัว
เขาแววมาว่างานนี้เนี่ยแม่อ้ำก็ฟาดค่าตัวไปถึงแปดหลักนะ
ตีเลขกลมนับกันดูกี่ล้าน

ต้องไปลองถามเขาบอกว่าเนี่ยแปดหลักอะคุณ

คือเราไม่ได้เกลียดกันเลยนะคะพูดตรงไม่ได้เกลียดกัน
แต่แค่เรามีชีวิตที่ต่างกันมากเกินไปก็เป็นเพื่อนกันดีแล้วค่ะ
ค่ะมีความสุขค่ะเหงาก็เหงาเหงาปกติอยู่แล้วค่ะแต่ไม่เป็นไรเรารอได้เพราะรอมาตั้งนานแล้วจะรอไม่ได้ยังไง
สรุปก็คือเป็นเพื่อนกันเหงาก็เหงาปกติรอต่อไปนะจ๊ะแม่อ้ำนะ